แม้ว่าไข่จะขายถูกแต่มะละกอยังแพงอยู่นะคุณ
แล้วมันกระทบไงหลายคนชอบกินส้มตำมะละกอ

แม่ค้าบอกไม่มีลดราคามีแต่จะเลิกขาย

ไปคุยกับแม่ค้าส้มตำที่ตลาดบ้านกอกตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นหน่อย
บอกโอ้โหตอนนี้ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ
ราคามะละกอถุงสิบกิโลกรัมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยแปดสิบ บาท
ถือว่ามันก็สูงอะนะคะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้
ช่วงปีใหม่ราคามันพุ่งไปสามร้อยบาทมาแล้ว
ตอนนี้ลดลงมาหน่อยนึงแต่ก็ยังถือว่าแพง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มะละกอจะแพงเนี่ยมันเขาขายอยู่ที่๑๕๐บาท
โดยมะละกอพันธดำเนินเนี่ยนะคะถุงหนึ่งเนี่ยสองร้อยแปดสิบ
พันธุ์อื่นสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทเรียกว่าราคามันแตกต่างกันมาก
ป้าละมุนค่ะป้าละมุนคำวัดอายุหกสิบห้าปี
เป็นเจ้าของร้านส้มตำตาแอปเนี่ยนะ
คุณป้าบอกขายมายี่สิบปีราคามะละกอตอนนี้แพงมากเลยนะ
แต่ป้าก็ยังคงยืนยันจะขายแหละขายอยู่ที่สี่สิบถึงหกสิบบาทเหมือนเดิม
ละกอแพงยังไงราคาส้มตำเหมือนเดิม
ป้าก็จะกัดฟันขายไปเพราะว่ากลัวลูกค้าจะหายไงคะ
แล้วมันไม่ใช่แค่ค่ามะละกอคุณชนะคุณใบตอง
ค่าน้ำมันค่าขนส่งก็มีอีกโอ้ใช่
ต้องขนมาจากนครปฐมไม่ก็ราชบุรีอะค่ะ
แต่ถ้าหากว่าราคาสูงกว่านี้อีกป้าก็จะเริ่มคิดเหมือนกันว่าจะยังไงต่อ

เออก็ลองปรับดูยังไงก็ยังอร่อยได้เหมือนเดิม
ไปอีกร้านหนึ่งค่ะคุณป้าสมจิตเปรมศรีมานะคะ
บอกว่าร้านตอนนี้นะยังไม่ปรับราคาหรอก
เพราะว่าห่วงว่าลูกค้าเขาจะไม่ซื้อกิน
แต่ถ้าแพงไปกว่านี้ทางเดียวเลย เลิกขาย ค่ะ

บอกคงต้องเลิกขายแล้วนะคะ
ยังไงก็อยากจะให้รัฐบาลช่วยคุมราคาให้หน่อยค่ะ

สงสารเนาะอืม

สั่งเขาก็ขายราคาเก่า บักเกี้ยขึ้นนี่ก็ขายราคาเก่ามันจะไปขึ้นกับ อืม เพราะอิหยัง
ค้าได้จังไดเขาเคยกินจังซั่นเนาะ คงจะหยุดขายถ้ามันขึ้นเยอะ ถ้าปรับอะไรก็ไม่ได้เนาะ
คนแพงอะไรเขาก็ไม่ค่อยไม่ซื้อกินกัน ส้มตำแพงอะไรก็กินยาก
ทำยังไงล่ะส้มตำก็เมนูประจำชาติซะด้วย

แบบที่น้องใบตองบอกไปตำถั่ว
อย่างอื่นอ่ะลองปรับไปใช้อย่างอื่นก่อนก็ได้เนอะ
หรือไม่ก็ลองปลูกมะละกอเองไหมมันก็ไม่ได้ปลูกยาก เออ บ้านดิฉันปลูกนะ ใช่ไหมคุณใบตอง
น้องไม่ต้องปลูกมะละกอใช่ไหม เป็นไงบ้าง ใช่ ล่วงไปบ้านหลังข้างๆหมดเลย มันสูงไง ไม่ได้กินผมว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่มะละกอ อยู่ที่คุณเนี่ย ปลูกยังไงให้ไปบ้านตรงข้าม อยู่ที่ มันเอียง